คุณผู้ชมครับวันนี้ หนึ่ง พฤศจิกายน
เป็นวันแรกนะครับที่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไป
สามารถเข้าไปชมภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
หรือว่าพระแก้วได้เป็นปกติเริ่มต้นวันแรก
ก็อาจจะมีการขลุกขลักในเรื่องของการเดินทาง
ความสับสนบ้างเล็กน้อยนะครับแต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่บอกว่า
ปรับตัวได้และทุกคนพร้อมเข้าใจสถานการณ์
ที่เกิดขึ้นกับคนไทยทั้งประเทศ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคนที่จะเดินทางไปเข้าชมความงดงาม
ของวัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวัง
และเดินเท้าต่อเป็นระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร
มัคคุเทศก์ฟรีแลนซ์รายนี้สะท้อนว่า
นักท่องเที่ยวไม่ติดขัดเรื่องการเดินเท้า

เพียงแต่ยังสับสนกับเส้นทางบ้าง

และมีคนที่ให้คำแนะนำที่ชัดเจน วันนี้ปัญหาก็จะมีเรื่องเส้นท
เราจะเข้าทางไหนอะคนไทยก็เข้าอีกทางหนึ่งต่างต่างต่างชาติก็เข้าอีกทางหนึ่งและทีนี้ก็ไม่มีคนบอกถามตำรวจก็บอกอีกอย่างถามทหารก็บอกอีกอย่างถามสหก็บอกอีกหนึ่งอย่างซึ่งเป็นประเด็นที่ไม่ตรงกันอาจจะเป็นป้ายหรือว่าเป็นพี่ๆทหารก็ได้ค่ะพานำนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาอย่างเมื่อกี้ที่เกดเดินเข้ามาใช่ไหมคะก็มีพี่ทหารใจดีอะพาเข้ามาเดิน ตรงเข้ามาเลยอย่างเดียวเลย
กรมการท่องเที่ยวได้กำหนดจุดรับส่งนักท่องเที่ยวทั้งหมด สาม จุด
ใกล้พระบรมมหาราชวังมากที่สุด

จุดที่สามคือบริเวณสะพานช้างโรงศรี
อำนวยความสะดวกเพิ่มที่จอดรถบัสสำหรับรอรับนักท่องเที่ยวกลับ
ได้แก่บริเวณเชิงสะพานพระรามแปด บริเวณสายใต้เก่า

บริเวณร้านอาหารของเอกชน
และที่เอเชียทีคซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือด่วนจากเอเชียทีคมาลงท่าเรือมหาราช
และท่าช้างได้ ซึ่งอยู่ใกล้กับพระบรมมหาราชวังมากที่สุด
การเดินทางด้วยเรือด่วนจึงกลายเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมท่องเที่ยวสำหรับบริษัททัวร์ที่นำมาเสนอให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เพื่อเดินทางไปพระบรมมหาราชวังค่ะ ซึ่งนอกจากจะสะดวกและรวดเร็วแล้ว
ยังได้เห็นบรรยากาศของสองฝั่งทางริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากเลิกเดินทางมาพระบรมมหาราชวังด้วยเรือด่วน
หลังจากได้ข่าวว่ามีการปิดถนนโดยรอบไม่เหมาะที่จะเดินทางด้วยแท็กซี่
ซึ่งส่วนใหญ่บอกว่าการเดินทางด้วยเรือด่วนประหยัดมากกว่าการเดินทางด้วยวิธีอื่น

แต่โจรสรรคันนี้โอกาสเพิ่งดีกว่า

วันแรกของการเปิดให้เข้าชมวัดพระแก้วอีกครั้ง
จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวค่อนข้างหนาตา
และพวกเขาก็ล้วนเคารพต่อขนบธรรมเนียมไทย
ให้ความร่วมมือในการแต่งกายด้วยสีสุภาพ
โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประเมินว่า
ในระยะนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมพระบรมมหาราชวัง

คาดว่าจำนวนจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น คนในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ซึ่งกรมการท่องเที่ยวได้แนะนำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติพกพาสปอร์ตมาด้วย
เนื่องจากรอบพระบรมมหาราชวังจะมีจุดคัดกรอง
และขอตรวจพาสปอร์ตของชาวต่างชาติ
สำหรับโปรแกรมทัวร์ในเกาะรัตนโกสินทร์
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปพระบรมมหาราชวังเป็นอันดับแรก
รองลงมาคือศาสนสถานริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ทั้งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ
และวัดอรุณราชวราราม
โดยบริษัททัวร์หลายแห่งได้เพิ่มโปรแกรมการท่องเที่ยวในลำน้ำเจ้าพระยา
อย่างการพาขึ้นเรือด่วนเพื่อเดินทางไปสถานที่ต่าง
และการพาขึ้นเรือสำราญล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
บริษัททัวร์บอกว่ามีนักท่องเที่ยวยกเลิกการเดินทางเข้าไทยในช่วงนี้พอสมควร
ประเมินว่านักท่องเที่ยวอาจจะรอดูสถานการณ์ก่อน
โดยหลายฝ่ายคาดว่าหลังจากครบกำหนด สามสิบ วันไปแล้ว
นักท่องเที่ยวจะกลับมาท่องเที่ยวไทยเหมือนเดิม
เนื่องจากรัฐบาลได้ประกาศว่าเทศกาลต่างๆในช่วงปลายปียังคงจัดตามปกติ
สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวจากนานาชาติ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน